มาดูเรื่องอาถรรพ์ที่วัดแห่งหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังที่จังหวัดอ่างทองคุณ
ฟังเรื่องลี้ลับนี้หน่อยเขาบอกว่ามีคนเข้าไปพบเห็นชายและหญิง
แต่งชุดไทยและออกมาร่ายรำเป็นประจำในสถานที่แห่งนี้

ต้องเพลงประกอบอย่างนี้เลยเหรอฮะผมเล่าไปคุณเพลงไป
เรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์นี้เกิดขึ้นที่วิหารแกลบ
วัดหนองเต่าตำบลบางพลับ

อันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ปัจจุบันวัดแห่งนี้ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะคุณ
มีเพียงตำนานเล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แต่ถ้ามองเป็นสถานที่เก่าแก่

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามจริงนะคุณนะครับ
วิหารร้างนี้มีอายุกว่าร้อยปีแล้ว
ขนาดความกว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตร
มีต้นโพแล้วก็ต้นไสขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลางพอดี
เป็นร่มเงาอยู่กลางวิหารเลยนะครับ
โดยคุณลุงบุญชูแป้งนวลอายุหกสิบสามปีบอกว่า
ได้เช่าพื้นที่วัดสร้างบ้านติดวิหารร้างดังกล่าวมานาน

เคยได้ยินเสียงดนตรีบันเลงปีภาษภัยเราะยามค่ำคืน
แล้วก็มีชายแต่งชุดไทยมีหญิงแต่งชุดไทย
ออกมาร่ายรำจนชินขอเพลงหน่อย
เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวนะครับก็ต่างไปดูตลอดเวลา
ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ
ก็เลยไปขอเลขเสี่ยงดวงกันเป็นประจำ
ปรากฏว่าได้โชคลาภอยู่บ่อยครั้ง
หากสมหวังนะก็จะมาแก้บน
ตามคำขอก็จะถวายดอกไม้ธูปเทียน และผลไม้เป็นประจำ ลมหมดค่ะจบจบ
จบข่าวแล้ว เออแต่ถ้ายังไม่จบเนี่ยคุณต่อ อ๋อลมหมด
สมมุติผมเล่าต่อเรื่องราวลี้ลับ ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวลี้ลับไงคุณ
เพราะว่าเหมือนมีคนเห็นบ่อย

น่าไปดูเพราะว่ามองเป็นเรื่องของโบราณสถาน
สวยนะสวยจริงนะครับ
เป็นโบราณสถานเก่าแก่ด้วยนะครับอายุกว่าร้อยปี